มาแล้วค่ะข่าวนี้ลุงสายเปย์กินอิ่มชักดาบไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
สายเปย์ต้องต้องเป็นคนจ่ายดิ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายแต่ขอเวลานิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาจ่าย

ค่ะ แต่สุดท้ายไม่จ่ายนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ เพราะว่าคนกินแล้วบ่ไปจ่ายนะมันต้องถึกประจานเออ ถ่ายคลิปไว้แล้วแล้ว มาค่ะ
คุณผู้ชมขยายความกับเรานะคะคลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะแล้วเจ้าของร้านอาหารนั่นแหละเป็นคนนำมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะตั้งใจจะเอามาเตือนภัยสังคมเนื่องจากผู้ชายในคลิปมีพฤติกรรมพกดาบไปกินข้าวที่ร้านเขา

คือกินแล้วไม่ยอมจ่ายค่าอาหารนะคะ
คุณนุ่นเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยนะคะ
เจ้าของร้านอาหารตาโตนคาราโอเกะอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ย้อนกลับไปตั้งแต่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายกลุ่มนี้ใช้คำว่ามนุษย์ลุงแหละ

มากินอาหารในร้านวันเกิดเหตุเนี่ยโอ้โห
สั่งเต็มที่เลยสั่งไม่อั้นเลยเต็มโต๊ะเลยนะคะ
พร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
หลังจากนั้นผ่านไปสามชั่วโมง
สั่งเบลเช็คบินค่ะเก็บเงิน
ยอดรวมเนี่ยสองพันสามร้อยบาท

ไม่จ่ายวันนี้เดี๋ยวมาจ่ายวันถัดไป

ครั้งวันเดียวจ่ายสามพันเอาไหม
คือเจ้าของร้านเขาไม่อยากมีเรื่องค่ะเขาก็ใจดี
ก็ได้ก็ได้ยอมให้จ่ายมาหลังแต่ปรากฏว่า
บอกว่าวันถัดไปจะมาจ่ายใช่ไหมหายไปสี่วันแล้วค่ะ

เจ้าของร้านเนี่ยต้องออกตามหาตัวกระทั่งมาพบชายคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่จ่ายไม่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าแถมด่ากลับมาด้วยค่ะ
เจ้าของร้านตัดสินใจใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว

เขาก็น่ารักนะคะไม่ได้แจ้งความให้เป็นคดีความนะคะ
แต่ตั้งใจเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก

เห็นไหมพฤติกรรมมนุษย์ลุงกลุ่มนี้เป็นยังไง

ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย